คนว่ารถบรรทุกพ่วงใหญ่ไหม ใหญ่แบบขับมาแต่ไกลยังไงก็ต้องเห็นถูกไหม ใหญ่ฮะ
แต่อันเนี้ยคนเขาถามว่าเอ๊ะหรือว่ารถบรรทุกพ่วงคันนี้มีคาถาล่องหนตำรวจถึงไม่เห็นทั้งทั้งที่เป็นแบบเนี้ย
แล้วเนี่ยมึงเห็นเลขทะเบียนไหมเนี่ย ตำรวจจับล้อยื่นจังเลยตำรวจอะ
ผมไม่ได้ดูหมิ่นนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างบางคนตำรวจแหละ ดูเอานะครับ เนี่ยดูเอา เนี่ย
เนี่ยมึงขับได้ไงอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูจะแซงเนี่ยกูจะแซงแล้วเนี่ยมึงดูเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยมึงดูเนี่ยมึงแซงยังไง นะฝากไว้นะ ฝากถึงตำรวจด้วยนะครับ
ลำลูกกาครับลำลูกกานะครับ ไม่รู้สอนอไหนก็แล้วแต่จราจรขนส่งทางบก
ผมฝากไว้ด้วยครับช่วยกันแชร์หน่อย
โอ้โ ห บัง โคลน โอ้โ หดูสิอะไรได้แผง กัน บังโคลนอะไรของเขามันใหญ่โตมโหฬารนะ
อยู่ในเลนเขาแต่อีบังโครนใหญ่ยักษ์ของเขา
มันเลยมาแล้วเนี่ย คุณผู้ชมจริงอยากให้ดูคลิปนี้คลิปหนึ่งนะ

แล้วก็คนขับข้างหลังเขาบอกทำไมขับเร็วแบบนี้
ขอดูหน่อยฮะ ค่ะ นะฝากฝากถึงส่วนราชการด้วยนะครับ

ดูพฤติกรรมการขับของเขานะครับ ผมก็ไม่อยากจะอะไรหรอก
ดูนะ อะ ดูดิ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ
โอ้โหคุณไม่ใช่แค่เรื่องบังโครนแต่พฤติกรรมการขับที่เร็วเบียด
จะแซงอะไรฝุ่นฟุ้งแบบนี้นะฮะ ประมาทหวัดเสียวค่ะขับแบบนี้
ใช่แล้วก็กลัวกลัวจังเลยว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุน่ะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมถามหน่อยเถอะ
เราเราอะยังเห็นเลยแล้วมันเล็ดรอดสายตาเจ้าหน้าที่ไปได้ยังไง
เขาเอาคลิปนี้ไปแชร์ในกลุ่มไล่ล่าตาสับปะรดของตำรวจภูทรภาคหนึ่งที่ปทุมธานีนะ
แล้วก็โพสต์ตามโซเชียลด้วยแหม คือบอกว่ารถบรรทุกดัดแปลงคันนี้น่ะ
โครนมันใหญ่มันยื่นออกมาแล้วแผ่นป้ายทะเบียนก็ไม่ได้ติด
เจอที่ไหนล่ะที่ลำลูกกาปฐุมธานีค่ะถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเขาก็บอกว่าทำยังไงอะ
ดูสิบังโครนยังต่อเติมยื่นออกมาเลขทะเบียนก็ไม่มีสงสัยจังว่ามีสติ๊กเกอร์ไหม
สวนติดตามจนรู้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในคลิป

คนขับรถพ่วงคันนี้คือนายดานัย

เขามุ่งหน้าที่จะไปสระบุรี
ทีนี้ก็เลยต้องแจ้งให้คนขับรถคือนายดานัย
นำรถบรรทุกพ่วงคันนี้มาตรวจสอบที่สพลำลูกกาหน่อย
เขาก็ยอมรับนะว่าไอ้ในคลิปน่ะมันคือรถบรรทุกพ่วงที่ผมขับจริง
แต่ว่าผมติดตั้งบังโครนขนาดใหญ่ออกแบบนี้บอกเอาไว้ทำอะไร

เอาไว้บังโครนนี่แหละไม่ให้โครนมันกระเด็น
โอ้โหแต่ว่ามันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ผมยอมรับว่าผมติดใหญ่แล้วก็ล้ำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจริง
บางคนพี่ก็จะไปครึ่งเลนอีกเลนแล้วนะ
มันจะไม่บังแต่โครนมันจะบังรถคนอื่นเขาด้วย

นี่แหละค่ะก็เลยตำรวจก็เลยแจ้งว่าคุณแบบนี้ไม่ได้นะ
มันผิดพรบขนส่งทางบกนะโทษปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
ก็แจ้งข้อหากระทำความผิดดัดแปลงรถขับรถไม่ชิดขอบทางแล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็บังแผ่นป้ายหมดนะ คืออันนี้คุณมันไม่ใช่แค่บังโคลนมันบัง